คือมีคำถามขึ้นมาเพียบเลย

เห็นฟ้องจะฟ้องคุณสรยุทธ์แล้วใช่ไหม

ก็นี่ไงเขาออกมาชี้แจงไง

นะครับเมื่อวานใครที่ดุผอไปก็มาฟังก่อนมาฟังอีกทีนึง

ตอนแรกเพจลงเพจอะไรนะ
เพจเยาวชนสุรินทร์เพื่อประชาธิปไตยน่ะ
บอกว่าเนี่ยพระเคเข้ามาเป็นวิทยากรอบรมค่ายพุทธบุตร
ให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จอมพระจังหวัดสุรินทร์
นอกจากจะถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมแล้ว
เด็กในโรงเรียนแฉบอกโอ้โห
เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เลิกก็ช้าใครก้มหน้า
เอาเลเซอร์ส่องตาครับยังไง
กระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับลามไปถึงขั้น
ถามถึงพระอุปชาน่ะ บวชให้ได้ยังไงอะ
อนุญาตให้คนป่วยจิตเวชบวชได้ยังไงนี่คือคำถามนะคำถาม
แล้วก็โรงเรียนที่เชิญมา
พระเคมาเป็นวิทยากรเนี่ยคิดอะไรอยู่
คุณผู้ชมครับวันนี้ท่านผอออกมาชี้แจงแล้ว
นายแชมมุ่งดีผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์
ท่านยืนยันว่าโรงเรียนไม่ได้เชิญพระคเนศสุจินโน
หรือพระเคร้อยล้านมาเป็นวิทยากร

พระมหาประทีพพระจากที่พักสงฆ์
ขันติพะโลประวาสุก
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าวิทยากร
ท่านขออยากจะนิมนต์
นิมนต์พระมาอบรมนักเรียนสักห้ารูปได้ไหม
พอถึงวันกิจกรรมนั่งอยู่เก้าร้อยกว่าคนเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยนะเด็กอะ

โดยหัวหน้าพระวิทยากรอธิบายว่า
มีพระที่รู้จักกับพระเคชวนพระเคมา
โดยให้ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของนักเรียนคือประมาณ
แบบว่าช่วยจัดแถวเด็กไม่ได้เป็นวิทยากร ส่วนเด็กๆที่ไปแสดง
ความเห็นโอ้ท่านแต่เด็กพูดหลายคนนะที่ว่าส่องตา
ตาเจ็บตาปวดอะไรนั่นน่ะ ท่านบอกว่าเอาเด็ก ค่ะ
ที่ไปแสดงความคิดเห็นแบบนั้นที่พระเคสอง

เวลาบรรยายที่พระเคฉายใส่นักเรียนนั่นแหละ

ผมเล่าจริงว่าหลวงพ่อพระมหาชีพก็ไม่รู้จักจริง
แล้วตอนที่มาผมก็ไม่รู้จักจริงนะพูดตรง
เพราะเป็นพระเนอะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระเค
ทุกคนถามครูก็ไม่มีใครรู้จักมารู้จักตัวไหน
รู้จักตอนที่มีข่าวนี่คือพระพระเคพระเคครับ

เงียบครับเงียบแล้วก็ใช้ไอ้นั่นที่ส่อง
ที่ ไม่ เขาไปยิงทำไม
นั่นแหละเคยยิงกลุ่มที่กลุ่มที่อาจจะ
ลุกซุกซนน้องอย่างนี้เขาก็จะบอกเอาเงียบอะไรลูกเงียบ
ที่คุยกันเขาจะใช้วิธีการนี้
พระคเนธหรือพระเคก็ต้องฟังท่าน

อัตมาไม่ได้ใช้เลเซอร์ยิงเข้าตาเด็กอะไร
แล้วอัตมาเองก็ไม่ได้มาเป็นวิทยากร
ไม่ได้เป็นบรรยายอะไร มาช่วยดูแลความเรียบร้อยเฉย อ๋อ
พระเคมาบวชที่นี่สามเดือนได้แล้วเพราะว่าต้องการจะตัดขาดจากกิเลส
ได้รับฉายาว่าสุจินโนซึ่งแปลว่าผู้ประพฤติดีแล้ว
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นค่ายพุทธบุตรของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ คือ
ถ้า นะครับใครทำให้พระเคเสียหายเดี๋ยวให้ทนายความไล่ฟ้องให้หมดเลย
เมื่อกี้ท่านบอกท่านตัดขาดจากกิเลสแล้วนะ
แต่ว่าใครทำให้ท่านเสียหายท่านจะฟ้องนะครับ
เมื่อกี้เห็นวอลมีภาพพระพยอม คือท่านมาพูดเรื่องนี้เหรอ? ค่ะ
ต้องพูดสิพี่เบิร์ตเพราะอะไรรู้ไหมคนถามถึงประเด็นนี้ไง
ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เคยได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับอาการทางจิต

ดังนั้นก็เลยต้องไปถามพระพยอมเหมือนกันค่ะ
ซึ่งท่านก็ พูด แสดง ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาด้วยเหมือน กัน นะคะ ศีลมันแปลว่า ปกติถ้า หากว่าคุ
พระพยอมกัลยโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเนี่ยท่านบอกว่าปกตินะ
คนที่จะมาขอบวชพระได้เนี่ยจะต้องอยู่บวชนาคซ้อมนาคเป็นเดือน
จะต้องตรวจสอบภาวะจิตใจว่าเป็นคนปกติหรือเปล่า
เพราะว่าพระพยอมบอกไงถ้าสมมุติเกิดว่าไปรับคนที่
ภาวะจิตใจไม่ปกติมาเนี่ยมันจะยุ่ง
แล้วกรณีคนที่มีคดีความมีวีรกรรมอะไรต่างเนี่ยนะ
พระอุปชาที่ไปรับบวชให้เนี่ยอันนี้บกพร่อง
ถามว่าใครบกพร่องพระอุปชาสิบกพร่อง
แล้วกรณีนี้เนี่ยพระ พยอมก็พูด ถึงไงบอกโอ้โห อารมณ์แปรปรวนมีการเข
อัตมาก็ตามข่าวใช่ไหมมีประวัติมีคดีต่าง
นี่ภาพต่างนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
ทั้งจอดรถขวางเลยนะ ปล่อยงูใช่
อันนี้เทน้ำแดงราดตัวอยู่ที่พารากอนเครื่องขวดแก้วจนกระเด็นไปโดนคนที่

เออมีอะไรตบหน้าป้าเป้าล็อกคอคุณธนทร
คือตรงนี้ตรงนี้ค่ะทางพระพยอมบอกนะ
ว่าถ้าเห็นแบบนี้แปลว่ามันไม่ปกติ แล้วไหม ถ้ายังมีพฤติกรรม

จะไปบวชเป็นพระก็ไม่ควรรับไม่ควรบวชให้
เพราะว่าไม่ งั้นน่ะจะถือว่าพระอุปัชฌาย์เองน่ะไม่ รอบคอบเอา ลองฟัง เสียงท่านดูนะคะ คือไม่ปกติอะคนน่ะจะไปถือศีล ศีลมันแปลว่าปกติ คนน่ะจะไปถือศีลศีลมันแปลว่าปกติ ถ้าหากว่าคุณไม่ปกติไป มันก็อยู่กันไม่ได้ ไม่ควรรับไม่ควรบวชพระอุปัชฌาย์ไม่รอบคอบ จากนี้จะมีขั้นตอนยังไงต่อไปไหมครับหลังจากบวช ทำยุ่งมากทำมากก็มี
เดียวไล่ออกจากวัดเขาเรียกอเปหิ ถ้าไม่ไปก็ต้องขั้นจับสึกยังคดีไม่จบสิ้นยังไม่ตัดสินว่าบริสุทธิ์หมดหมด
พ้นมลทิน พ้นความผิดทางกฎหมาย เขาไม่ให้บวช กรรม ถ้ายังมี พฤติกรรมแบบ นี้อยู่อีก ไป เขียน ป้ายไปรถจอด จะเอางูไป ปล่อย คือไม่ ปกติอะ คนน่ะจะไป นี่แหละ ใน ทัศนะของพระพยอมเนี่ย นะคะ แล้วก็พระพยอม ท่านก็บอกว่าก็เลยกลายเป็นทำให้เด็กๆเนี่ยแทนที่จะแบบเลื่อมใสเกิดศรัทธาเอาเกิดความเบื่อ หน่ายกับการอบรมไปอะนะคะ